หัวตัวไม้ตัวใหญ่สุดเลยนะคะผู้กำกับพญาไทดิ้น
เคลียร์ปมนาทียิงดับสารวัตรสิว
เครียดโดนเรียกสอบซ้ำรับเห็นคาตา
ร่วงตกเก้าอี้ปัดพาสาวเพ่นหนี
อ้าวตกลงไม่มีนะไม่มีนายตำรวจ
นายหนึ่งที่ พาผู้หญิงไปในงานด้วยแล้วก็กระเจิดกระเจิงกันออกมาก่อน

ก็เดี๋ยวรอติดตามบอกว่าอาจจะไม่คุ้น

คือณตอนนี้หลังจากบิ๊กโจ๊กได้เห็นวงจรปิดมาแล้ว

เรื่องว่าสิ่งที่เคยให้การไว้มันตรงกับภาพในกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แล้วไหนจะประเด็นที่ต่างคนต่างแย่งจะเป็นคนช่วย

ไอ้ตอนช่วยจริงกี่คนไม่รู้

คณะทำงานสืบสวนคลี่คลายคดีกำนันนกเรียกตัวพันธุ์ตำรวจเอก
กฤษฎาพรจงอักษรท่านผู้ กำกับการสนพญาไท ค่ะ
มาสอบปากคำกรณีที่อ้างว่าได้ช่วยเหลือสารวัตรสิวและพันตำรวจโทวสินที่โรงพยาบาล
ซึ่งในห้องสอบสวนปรากฏภาพของพันตำรวจเอกกฤษฎาพร

เครียดอย่างเห็นได้ชัดคือถ้าบอกว่าไม่เครียดไม่เชื่อ
นี่ นักข่าวต้อง แอบถ่าย เข้าไปเลยนะ เพราะว่าอากัปกิริยาออก
อ่านี่ครับก็มีมีช่องหมายถึงว่าช่องทางนี้แหละมั้ง

เก็บภาพข้างในได้ไม่งั้นเราแย่เลยข่าวโอ้โหอธิบายลำบาก
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะคือลักษณะสีหน้าสีตาท่านตาท่านจะเบิกโพรงตลอดเวลา
ดูดิเครียดไหมคุณผู้ชมว่าเครียดไหมแบบนี้
แต่ว่าเนี่ยครับนักข่าวสังเกตว่าท่านเครียด
จากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็มาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า
ท่านช่วยเหลือสารวัตรสิวจริงตามที่ให้การไปก่อนหน้านี้
และยังเล่าถึงคืนเกิดเหตุถึงวินาทีที่สารวัตรสิวถูกยิงนะครับ
บอกว่าไอ้นัดแรกที่ได้ยินเสียงปืนท่านคิดว่ามีใครยิงปืนขึ้นฟ้า
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนรวมทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเจ็ดนัดด้วยกัน
หันไปอีกทีสารวัสสิวกำลังจะตกเก้าอี้ซะแล้ว
ก็เลยสั่งสั่งบอกดาบตำรวจชนะนัท
คุณไปเอารถออกดิแล้วพาสารวัสสิวไปส่งโรงพยาบาลเขาว่าแบบนี้ฮะ

แต่นัดที่ห้าตอนที่เว้นสองวิมายิงอีกสองอะ
อันนั้นเห็นแล้วว่าเป็นเกาะคือน้องมันกำลังจะตกจากเก้าอี้นะ
นั่งท่าอย่างนี้เราก็บอกเฮ้ยล่าพี่สิวลาล่าบอกนายพี่สิวโดนยิง

ขณะที่ดาบตำรวจชนะนัทแล้วก็ดาบตำรวจสลาวุธนะครับเมื่อวาน
ก็ถูกเรียกมาสอบปากคำด้วยเช่นกัน
หลังจากปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ว่าเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือสารวัตรสิว
ซึ่งหลังสอบปากคำเสร็จนะครับทั้งสองคนนะฮะ
คือดาบตำรวจชนะนัทเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์
บอกแค่ว่าให้ปากคำไปหมดแล้วนี่เป็นเพียงน้ำจิ้ม
นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มของการนะครับเรียกตำรวจมาสอบเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเราจะขยายกันอันนี้ผมนะครับโปรยให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนว่า
เมื่อวานนี้อะไรเกิดขึ้นกับคดีนี้ครับ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นกลุ่มอะ
คุณผู้ชมคราวนี้เป็นกลุ่มที่ละเอียดละเอียดเลยนะ
ทีแรกสาม ทีแรกสามคราวนี้ห้า
ไอ้ที่ละเอียดละเอียดเนี่ยมันมีรายละเอียดแบบนี้ค่ะ
ไล่เรียงแล้วก็ไปดูกันหน่อยค่ะกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มของฝั่งผู้เสียชีวิตก่อน
ครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยแน่นอนค่ะสารวัตรสิวพันตำรวจตรีศิวกร
สายบัวสารวัตรรองกำกับการตำรวจทางหลวง
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือว่าผู้อำกับเบิ้ม
ผู้กำกับสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงอันนี้คือกลุ่มผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็กลุ่มที่ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหามีหกนายก็โดนออกหมายจับ
แล้วก็ส่งฝากขังต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ด
จังหวัดสมุทรสงครามไปแล้วก่อนหน้านี้นี่แบ่งเป็นกลุ่มให้เห็น
ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือ
สารวัตรสิวแล้วก็รองผู้กำกับวสินที่เป็นตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเลยนะ
นำส่งโรงพยาบาลหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ปรากฏภาพตำรวจหกนายมีใครบ้างมีพันตำรวจตรีณรงค์
พิทักษ์ฉนวนสารวัตรอำนวยการกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
แล้วก็มีดาบตำรวจชนะนัทวุฒยากรผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงมีดาบตำรวจสราวุธ วิทยากร
ผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
คนนี้ขับรถของผู้กำกับเบิ้มเป็นคนขับรถของผู้กำกับเบิ้มนะคะ
แล้วก็มีจ่าสิบตำรวจทศพลแซ่อึ้งผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง มีจ่าสิบตำรวจ เมธิศกร พันศรีจันทร์
ผู้บังคับหมู่สารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
และอีกหนึ่งนายก็คือพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะคือเป็นกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือสารวัตรสิว
กับรองผู้กำกับวสินนั่นเอง เราก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
รวมถึงตอนที่รองโจ๊กมีการแคปภาพออกมาแล้วก็ชี้ลูกศรให้เห็นด้วย ครับ
และกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่หนีหนีกระเจิดกระเจิงที่ว่า
หนีออกจากจุดที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุการณ์มีทั้งหมดสิบสี่นาย
และกลุ่มที่ห้าทำไมมีถึงกลุ่มที่ห้าล่ะ
กลุ่มที่ห้าเนี่ยมีหนึ่งนายที่ให้การช่วยเหลือทั้งรองผู้กำกับวสิน
นะฝั่งคนเจ็บนะตำรวจเจ็บ นะ และให้การช่วยเหลือกำนันนกด้วย อ่า อ่าอ่า
ใครอะ คนนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์
ชวานเกียรติธนารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองนครปฐม
ซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะก็พบว่าให้การช่วยเหลือรองผู้กำกับวสินทร์
แต่ว่าชุดสืบสวนเนี่ยมาเจอหลักฐานทีหลังไงว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ช่วยทางรองภูมิกับวสินแล้วใช่ไหมก็กลับไปช่วยคุ้มกัน
ไปช่วยคุ้มครองกำนันนกหลบหนีออกจากจุดที่เกิดเหตุ
จำได้ไหมภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเอาให้ดูมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนำหน้า
แล้วจอดปิดทางยูเทิร์นเหมือนกับจอดขวางอยู่
แล้วก็ให้รถยูเทิร์นยูเทิร์นเหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับรถของกำนันนกหลบหนี
และตำรวจทั้งหมดที่เหลือที่เข้าไปร่วมงานเลี้ยงในบ้านกำนันวันที่เกิดเหตุ
ยกเว้นหกตำรวจที่ให้การช่วยเหลือเนี่ย
มีรายงานด้วยนะคะว่าชุดสอบสวนคลี่คลายคดีเตรียมจะแจ้งข้อหา
โดนอะไรโดนอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีบางส่วนอาจจะโดนดำเนินคดีให้การเท็จด้วยเหมือนกันนะคะ
คือพี่สนใจกลุ่มที่สี่น้ำแข็ง
กลุ่มที่หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ
นายเนี่ยก็สนใจกลุ่มนี้อยู่เหมือนกันนะ
อยากจะรู้ว่าพวกเขาให้ปากคำว่ายังไงเดี๋ยวคงมีรายงานออกมา

เรื่องของคนเรื่องของตำรวจมาแล้ว

กล้องตัวที่เท่าไหร่นะสิบสามกับสิบสี่ ที่จะเห็นตรงโต๊ะจัดงานอะ อ่า ค่ะ

มีใครตั้งใจปิดหรือเปล่าเพราะ
เจ้าของร้านกล้องวงจรปิดที่รับจ้างมาติดกล้องเนี่ยเขาบอกบ้านกำนันนกนะ จัดงานเลี้ยงแทบทุกวัน แล้วถ้าเกิดจะมีการปิดตัวใดตัวหนึ่ง อืม โอ้โฮ
อันนี้ผิดปกติ อะว่าเมื่อวานเมื่อวานดอมบอกว่า ทาง ทางบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
ดึงออกเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเห็นภาพไม่เหมาะสมเพราะมีตำรวจอะไร มาอ้าวอ๋อ ครับ ใช่
ก็ถ้าอย่างนั้นมาทุกวันไม่ดึงทุกวันมา ทำไมดึงวันนั้นอะ เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวต้องลองดูกันว่าทางร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดเขาบอกอย่างไร
เขาบอกเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคุณผู้ชมปีหกห้าเนี่ย ทางร้านก็ได้รับการว่าจ้างให้มา
ติดตั้งกล้องคุณภาพสูงเพิ่มอีกเจ็ดกล้องจากเดิมเนี่ยบ้านกำนันนกมีอยู่แล้วแปดกล้องนะ
แต่เป็นกล้องคุณภาพไม่สูงครับแล้วก็เสียไปแล้วสองกล้อง
ทางร้านก็มาทำการซ่อมบำรุงให้ในช่วงเดือนมีนาคมปีเนี้ยปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกหก
ซึ่งกล้องที่กำนันนกเลือกให้ช่างมาติดตั้งเป็นกล้องสี่ล้านพิกเซล อื
มีอินฟราเรดด้วย กลางคืนก็คือบันทึกภาพได้คมชัดเลยคุณผู้ชมโอ้
ค่ะ มีไมค์บันทึกเสียงในตัวด้วย กำนันนกเนี่ยเขาจัดงบมาให้ทางร้านในห้าหมื่นบาทในการติดตั้ง
แล้วก็วางระบบครับทั้งระบบแลนระบบไร้สายในการส่งภาพเข้าตัวไอ้เซิร์ฟเวอร์ ค่ะ
ทางร้านเนี่ย เคยไปทำการซ่อมบำรุงกล้องวงจรปิด
จากว่ากล้องเสียก็เลยมีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ไอ้ช่วงเวลาเข้าไปเปลี่ยนกล้องวงจรปิด
ทางร้านเขาบอกเขาเห็นชายผมเกลียนอยู่ในบ้านกำนันนกจำนวนหนึ่งนะอ่า
แต่ไม่ได้บอกจำนวนคนที่แน่ชัดนะแต่เขาบอกว่าจำนวนหนึ่ง
แล้วก็จะเดินตามเดินตามตัวช่างอะ
จนกว่าจะทำงานเสร็จเลยอะ เหมือนกับประกบดูการทำงานเนี้ยเหรอ?
คือถ้าถ้ามองแบบไม่ได้คิดอะไรก็ดูให้งานมันเรียบร้อย อ่า
แต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งติดจุดไหนบ้างนะ
เออหรือเปล่านะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองบอกกัน
ซึ่งทางร้านก็บอกว่าไอ้ตรงจุดที่มีการยิงกัน
คือลานกว้างตรงสระน้ำ หากไม่มีการเคลื่อนย้ายกล้องเนี่ย
จะมีกล้องอีกสองถึงสามกล้องที่เก็บภาพจุดนั้นได้
ตัวแรกหันไปที่สระน้ำจากด้านหลัง
อีกตัวเนี่ย จะหันออกมาจากหน้าบ้าน
แล้วอีกจุดจะเห็นจากมุมที่มีต้นไม้เนี่ยขวางอยู่
คุณผู้ชมฮะฟังเจ้าของร้านกล้องวงจรปิดครับ เป็นระบบไร้สาย แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ค่อนข้างจะสูง ที่เขาที่เขาใช้เป็น เฉพาะกิจเฉพาะงาน ซึ่งปกติแล้วเราไม่ ไม่ค่อยได้สั่งพวกนี้มาขาย เนื่องจากว่าราคาสูงก็มีแค่ลูกน้องหรือว่าคนที่รู้จักเขา ก็เดินดูไปดูมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อืม อืม ครับ อืม อืม อืม ครับ อืม มาเข้มงวดอะไรกับพวกเรา
เจ้าของร้านยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าปกติบ้านหลังเนี้ย

เกือบทุกวันนะถ้าจะมาปิดสวิตช์เฉพาะวันนั้นเนี่ยถือว่าแปลก
แต่ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบสวนดีกว่าครับ
เป็นเจ้าของร้านกล้องวงจรปิดนะครับ